กลายเป็นตำบลกระสุนตกของคณะรักษาความสงบแห่งชาติและรัฐบาลไปแล้ว
สำหรับบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เพราะตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาทุกๆย่างก้าวมีแต่คนให้ความสนใจ
โดยเฉพาะประเด็นร้อนส่งท้ายปลายปีที่สังคมด่าหน้าถล่ม
จนผู้ที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงเจ้าตัวนั่งไม่ติด
นั่นก็คือการให้สัมภาษณ์กรณีนักเรียนเตรียมทหารภัคพงษ์ตัญญการ
หรือน้องเมยเสียชีวิตปริศนาจนกระทบความรู้สึกของผู้เป็นพ่อเป็นแม่
และในที่สุดพลเอกประวิตรต้องออกมาขอโทษ

กับอิริยาบถระหว่างถ่ายภาพหมู่ครม.ประยุทธ์
ห้า หน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล
หลังเอามือบังแสงแดดไม่ให้เข้าตา
แต่แสงสะท้อนจากแหวนเพชรกลับเด่นขึ้นมา
ที่มีมูลค่าสูงลิ่ว จึงนำมาสู่การตรวจสอบ
หลังไม่ปรากฏทั้งสองรายการ
อยู่ในบัญชีรายการแสดงทรัพย์สินและหนี้สิน
ต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
โดยพลเอกประวิตรยืนยันชี้แจงที่มาที่ไปได้

ซึ่งจนถึงขณะนี้หลายคนก็ยังติดตามว่า
สุดท้ายเจ้าตัวจะชี้แจงปปช.อย่างไร
หลังมีภาพเคยใส่นาฬิการูหลักล้านขึ้นไปมาแล้วหลายเรือน
แต่ยังไม่เคยแจ้งในบัญชีทรัพย์สินแม้แต่รายการเดียว
นี่ขนาดยังไม่นับรวมกระแสโซเชียลอื่นๆก่อนหน้านี้
ไม่ว่าจะเป็นมาตรการห้ามนั่งแคปและท้ายกระบะ
จนเกิดกระแสโจมตีบ่นกลด่ารัฐบาลเป็นจำนวนมาก
และในที่สุดต้องยอมผ่อนผันมาตรการนี้
ถัดมากับการเดินทางไปประเทศอังกฤษ
ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบห้า กันยายน
ก็โดนข้อครหาเชื่อมโยงว่าไปช้อปปิ้งซื้ออาวุธ
พร้อมทั้งแอบนัดเจอนายใหญ่ทักษิณชินวัตร
อดีตนายกรัฐมนตรีที่ลอนดอน
เมื่อกลับถึงไทยต้องมาไล่ชี้แจงว่า
ไม่ได้เจอเพราะเดินทางไปกลับคนละช่วงเวลา
ไหนจะช่วงที่พลเอกประยุทธ์บินไปสหรัฐอเมริกา
เพื่อพบโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ
และฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการทูต
จนสหรัฐปลดล็อกการจัดซื้ออาวุธของไทย

ยอมขายขีปนาวุธฮาพูนห้าลูก
มูลค่ารวมกว่า สี่พันสามร้อย ล้านบาท
คนที่ออกมาชี้แจงและโดนด่า
ก็หนีไม่พ้นพลเอกประวิตรอีกนั่นเอง
นอกจากนี้ยังมีประเด็นการอนุมัติจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ของแต่ละเหล่าทัพออกมาไม่ขาดสาย
โครงการจัดซื้อเครื่องบินฝึกนักบินขับไล่เบื้องต้นจากเกาหลีใต้
ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ตั้งแต่กระบวนการจัดซื้อถูกต้องโปร่งใส
ไปจนถึงความเหมาะสมกับสภาวะการในปัจจุบันหรือไม่
และก็แน่นอนว่าทุกภาคส่วนพุ่งเป้าไปที่พลเอกประวิตร
หากยังจำกันได้เมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พลเอกประวิตรเคยเจอวิกฤตทริปฮาวายเป็นพิษมาแล้ว
หลังยกคณะ สามสิบแปด คน เช่าเหมาลำเครื่องบิน ยี่สิบ ล้านบาท
เดินทางไปร่วมประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนสหรัฐอย่างไม่เป็นทางการ
นอกจากถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับการใช้เงินหลวงที่ไม่คุ้มค่า
ยังถูกลือว่าแอบควงสาวคนสนิท ซึ่งไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานบินไปด้วย
ร้อนจนต้องนำหลักฐานมาเปิดเผยว่า
สาวปริศนาที่ทุกคนคาใจไม่ได้บินไป
ก่อนจะทิ้งคำตอบสุดพีคที่เจ้าตัวบอกว่า
ผมเป็นโสดจะยุ่งกับใครก็ได้ เอาเรื่องอะไร ผมมีเรื่องอะไรยิบหายมันเป็นไงวะ ฮะ ไม่ใช่เรื่องแปลกที่พลเอกประวิตร
มักจะตกเป็นเป้าที่ทุกคนอยากตรวจสอบและพิสูจน์ในหลายๆเรื่อง
เพราะถ้าโจมตีพลเอกประวิตรได้ก็เท่ากับกระทบพลเอกประยุทธ์และดิสเครดิตรัฐบาลคสช.
เพราะพลเอกประวิตรถือเป็นผู้มีบารมีคนสำคัญในคสช.ที่ถนนทุกสายวิ่งเข้าหา